ถ้าพูดถึงเวลาที่เราอยากจะเซ็กซี่เราก็ต้องไปเซ็กซี่อยู่ริมทะเล
ใส่บิกินงบิกินี่แต่ครั้งนี้หยาดทิพย์ราชปานค่ะ
แหวกแนวทุกกฎของความเซ็กซี่ด้วยการไปเซ็กซี่อยู่ท่ามกลางหิมะ
คุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้เรามีโอกาสเจอตัวหยาดทิพย์นะคะ
เธอก็ออกมาชี้แจงถึงภาพวิวที่ห่มไม่รู้ว่าจะเป็นผ้าห่ม
อากาศหนาวหิมะตกแถมยังมีภาพยกแข้งยกขา
แต่มันออกแนววาบวิวนิดนึงก็เลยอยากจะถามหน่อย
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะตอนนี้เนี่ยเธอเลิกรากันไปแล้วกับแฟนหนุ่มไฮโซ
แต่ที่ไปเที่ยวยุโรปเนี่ยมีหนุ่มใหม่พาไปนะคะ
จริงมันไม่ได้เซ็กซี่มากนะมันก็เหมือนชุดเกาะอกอะ
แต่ก็อาจจะไม่ได้เคยใส่แบบนั้นมา
จริงมันไม่ได้โปเปื่อยอะไรอะไรขนาดนั้นนะคะ

หนาวมากแต่ว่าอยู่ในห้องอยู่ในโรงแรมก็เลยแบบอุ่นหน่อยค่ะ
ก็มีคนคุยบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าทำงานเยอะมากค่ะ
เยอะมากจนมันไม่มีเวลาไปไหนไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่เลยค่ะ

ตอนแรกอยากถามเหมือนพี่แจ๊คนั่นแหละว่าหนาวไหม
ก็ตอบพอดีอยู่ในโรงแรมมีฮีเตอร์ลืม
ลืม เขาถ่ายอยู่ในโรงแรมไม่ได้แบบออกไปยืนท่ามกลางหิมะ
อันนั้นมันก็จะหนาวเกินไปหน่อยนะพี่นะ

ใช่ผิวดีผิวดีนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีผลงานให้ได้เห็นอยู่เรื่อย
แม้ว่าตอนนี้จะผ่านตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็ตามนะคะ